จะพาไปดูการแข่งขันกีฬา

ปกติเนี่ยเราพาไปดูกีฬาทั้ง

กีฬาสีต่างไปเยอะแยะมากมาย
คราวนี้จะพาไปดูกีฬาของ

ใช่ค่ะตำรวจ
ทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา
วันจะไปไม่ลา
นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวง
ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
ทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้า
ช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม

มันก็คงจะเป็นเสื้อพี่ของคนนี้แหละครับ

ไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าพี่เหล่านี้
เขาคือตำรวจเพราะว่าเขามาแบบ

เพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้า
นี่แหละเป็นการส่งเสริมเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจ
มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจนั่นเอง

พร้อมจริงดูท่ายืนรู้เลยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณ

ก่อนที่จะมีการแข่งขันแบบที่เราเห็นบรรดาพี่

เพราะว่าเขามีการเดินขบวนพาเรทของบรรดานนักกีฬาและกองเชียร์
แต่ละทีมนะเขาแข่งกันด้วยสีเสื้อหรือยังไงก็ไม่รู้นะคุณ

มันช่างแสบตาแสบใจซะเหลือเกิน
ชุดนี้สวยงามกันมากรวมไปถึงนี่ค่ะ
สาวงามที่ถือป้ายก็แต่งชุดไทยสวยงามมากนะคะ
แต่ที่เรียกความสนุกสนานให้กับขบวนพาเรททั่วสนามเลย
ก็คือบรรดาชุดของกองเชียร์

โดยเฉพาะของสถานีตำรวจภูทรท่าตูม

ทั้งคนถือป้ายที่มาด้วยชุดไทยสวยงามแบบที่เห็นนะ
แบบที่คุณชนะเห็นแล้วอย่างนี้เลย

สิคุณกองเชียร์รวมถึงกลองที่ตีอยู่เนี่ยนะคะ
แต่งตัวชุดแฟนซีย้อนยุคเหมือนดูแบบเรื่องแหยมยะโสธรอยู่

ใช่แล้วนะคะแล้วก็นำเครื่องดนตรีขึ้นมามีรถสามล้อซาเล้งมาด้วย
สังเกตดีคุณผู้ชมเนี่ยด้านหน้าเขาจะมีป้ายเขียนว่ามรแนงแตง
มอระแนงแตง เอออย่าถามสิแปลไม่ออก ถามมันไปตอบได้ไง มันมันคืออะไร มันก็สงสัยอะดิมอระแนงแตง ก็คงเป็นคำแปลมีคำแปลแหละ
ภาษาสุรินทร์หรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจเออนะแต่งานนี้นะทั้งเข็นทั้งขี่ทั้งตีกันสนุกสนานอย่างเงาะป่าก็มานะคะทั้งเด็กผู้ใหญ่อุ้ยมากันเป็นครอบครัวก็มีสนุกสนานกันไป
และภายในงานนะคะพี่ตำรวจเขามีการแข่งขันกีฬาหลายอย่างหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง
นี่นี่คือวิ่ง วิ่งจับผู้ร้ายใช่ไหม
วิ่งธรรมดานี่แหละวิ่งแข่งสี่คูณร้อยเนี่ยไปเรื่อยแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีฟุตบอล อ่ามีการแข่งขันวิ่งแล้ว อ๋อฟุตบอลก็มี
เข้าที่ระวัง ระวังสิ ระวังข้างหน้ามีขี้หมา
ไม่ใช่ระวังแบบนั้นหมายถึงเตรียมพร้อมระวังแล้ว
ออกตัวก็มีการแข่งขันวิ่งนะคะฟุตบอลตะกร่อเปตองปั่นจักรยาน
คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจ
ออกกำลังกายสร้างความสมัครสมานสามัคคีมี
งานหลวงไม่ขาดงานราชก็ไม่เว้นเต็มที่กันมากเลย
คือต้องบอกว่าพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแข็งแรงกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องมีกิจกรรมแบบนี้ให้ได้ผ่อนคลายสนุกสนานกันบ้าง
เพื่อเป็นความสมัครสมาธิสามัคคีกันด้วยนะคะ

ต้องอย่าไปเครียดอย่างเช่นดูตลอดข่าวของเราไม่เครียดแน่นอน